พาไปชมความสวยงามความอลังการของปราสาทรวงข้าวในอำเภอในจังหวัดนครพนมกันหน่อย
ที่นี่เนี่ยเขามีการสืบสารอนุรักษ์ประเพณีนี้เอาไว้ยาวนานมากหลายชั่วอายุคนแล้ว
ครั้งก่อนเรานำเสนอไปแล้วเป็นการขึ้นโครงเท่านั้น

ยังเป็นโครงมีนั่งร้านอยู่เลยเป็นแค่โครงประสาท
ตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณ ประชาชนนักท่องเที่ยวรวมถึงชาวบ้านใกล้เคียงนะคะ
ก็เดินทางไปร่วมทำบุญกองข้าวพร้อมกับชื่นชมความสวยงามอลังการของปราสาท
รวงข้าวเปลือกแบบที่เราเห็นกันอยู่นี้นะคะที่พระสงฆ์วัดป่าคำสว่างรวมถึงชาวบ้าน
บ้านคำสว่างน้อยตำบลวังตามัวอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม
เนี่ยเขาสร้างขึ้นมาด้วยความสวยงามมากแล้วมันใหญ่จริงคุณ
ตอนนั้นยังเห็นแค่โครงตอนนี้ปกคลุมไปด้วยรวงข้าว
โครงอย่างเดียวก็รู้แล้วว่ามันใหญ่มาก
ต้องสวยอลังการมากแน่นะคะ
ด้านพระภูวดลสุธรรมโมเจ้าอาวาสวัดป่าคำสว่างบอกว่า
บุญกองข้าวหรือบุญคูณลานเดิมจะทำขึ้นหลังจากฤดูการเก็บเกี่ยว
หรือว่าในช่วงปีใหม่จะเป็นการร่วมแรงร่วมใจกันของชาวบ้านค่ะ
นำข้าวเปลือกมาถวายเพื่อสมทบทุนพัฒนาวัดวัดวาอาราม
รวมถึงยังเป็นการสร้างความรักความสามัคคีในชุมชน
แล้วก็ได้ร่วมกันเฉลิมฉลองทำบุญถวายพระแม่โพศพตามประเพณีด้วย
จึงถือโอกาสปีใหม่นี้ค่ะที่ลูกหลานกลับมาจากทำงาน
กลับมาถึงบ้านเกิดภูมิลำเนาของตัวเองจัดบุญกองข้าวขึ้น
แต่ในปีนี้นะคะได้ใช้กุศโลบายในการสร้างปราศาสตร์
เพื่อที่จะสอนลูกสอนหลานให้สำนึกรักบ้านเกิด
และสำนึกต่อบุญคุณของผู้มีพระคุณ
รวมถึงช่วยกันอนุรักษ์สืบสารประเพณีนี้เอาไว้ให้ยาวนานด้วย

ใช่สังเกตว่าจะมีน้องอาสาเด็กที่มาช่วย
เด็กจะได้เรียนรู้ซึมซับเรื่องของวัฒนธรรมประเพณีโบราณ
ได้รู้ถึงที่มาที่ไปแล้วก็สำนึกรักบ้านเกิดด้วย
สำหรับปราสาทรวงข้าวหลังนี้นะคะ
มีรูปทรงจำลองมาจากประสาทพึ่ง
สูงเก้าเมตรกว้างเจ็ดเมตรยาวเก้าเมตร
โครงสร้างทำจากไม้ไผ่ค่ะ
ใช้รวงข้าวเหนียวกขหกที่คัดแยกใบออกแล้วหนึ่งล้านรวง
โอ้หนึ่งล้านรวงเลยนะ
เยอะมากนะคะที่ชาวบ้านเขาร่วมใจกันมาบริจาคทำบุญ
แล้วก็คิดเป็นน้ำหนักเฉพาะข้าวเปลือกอย่างเดียวเนี่ยนะคุณ

ใช่ใช้ข้าวเปลือกสามตันด้วยกันนะคะ
ใครที่สนใจค่ะยังสามารถไปเที่ยวชมกันอยู่ได้นะคะ
ในช่วงนี้ทางวัดเนี่ยยังเก็บไว้เก็บรักษาเอาไว้ให้ศึกษา
แล้วก็มาท่องเที่ยวมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกันได้
จะได้มาศึกษาเรื่องของประเพณีเนี่ย
ว่ามันเกิดขึ้นยังไงมีที่มาที่ไปยังไงนะคะ
สิ่งสำคัญก็คือทำให้ชาวบ้านในระแวกนั้น
เขาได้ทำกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความสามัคคีนั่นเองนะครับ